มาแล้วค่ะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อย
ว่าตู้เย็นมันเปิดเอง
หรือว่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่ในกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
นะคะเพราะว่าตู้เย็นที่บ้านหลังหนึ่งที่ชนบุรี
เขาบอกมันเปิดออกเองช่วงตีสอง
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้แบบนี้
คือมันเด้งออกมาแรงมากนะคุณ ใช้คำว่าเด้งใช้คำว่าเด้ง
มันเด้งออกมาแบบนี้ซึ่งตรงนั้นก็ไม่มีใครอยู่ที่ประตูตู้
เขาบอกว่าไม่มีเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าไม่มี
แต่ทำไมมันเปิดออกเองแบบนี้
และความเชื่อของเขาความเชื่อส่วนตัวของเขาเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับที่อยู่ภายในบ้าน
แล้วเกิดอาการหิวก็เลยมาเปิดตู้เย็นหาอะไรกินเอาเอง
อันนี้อันนี้คือเจ้าของบ้านเขาเชื่อแบบนั้น เจ้าของบ้านเขาเชื่อแบบนั้น

เพราะว่าเขาก็เป็นคนมีเซนต์เขาเคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้มาบ่อยด้วยใช่ไหม

แต่หนึ่งข้อมูลที่เราจะต้องบอกคุณผู้ชมเลย

ตู้เย็นหลังนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่ง
ด เออสามสิบห้าทับหนึ่งแปดมีหมู่ไหมมีหมู่ไหม หมู่ หมู่หกหมู่หก
ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จุดนี้เป็นร้านรับซื้อของเก่าด้วยนะ
ก็คือชื่อว่าร้านสมศักดิ์ค้าของเก่า

เขาบอกว่าเขาเคยปฏิบัติหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรม
เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เปิดได้เปิดแบบนี้เลยครับเปิดอ้าออกแบบนี้เลยครับ พี่ เดี๋ยว นะคุณสุภัสราอันนึงที่ดิฉันแบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตู้เย็นเนี้ย
คือยางมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันเสื่อมหรือเปล่า
สงสัยเหมือนเจ้าของบ้านเลยเขาบอกว่าเอ๊ะมันเปิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เขาก็เนี่ยเขาไปพิสูจน์ให้ดูเนี่ยค่ะเขาไปเช็คดึงดึงดึง
เขาบอกตัวเขาเองยังต้องใช้แรงในการดึงเลย
มันเปิดเองปั้งเด้งออกมาแบบนั้นได้ยังไง

หรือสิ่งลี้ลับนั้นอาจจะหิวมากก็ไม่รู้ อ๋ออะ

แล้วก็ต้องตามหาสาเหตุกันต่อไปว่าทำไมมันเด้งออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ที่คุณอาริยาบอกไปว่าบ้านหลังนี้นอกจากเรื่องนี้แล้ว
เขาบอกมีเรื่องลี้ลับอื่นเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยนะ
คือเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยเอารถตู้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
ไปปฏิบัติภารกิจเป็นกู้ภัย บรรทุกศพมาแล้วหลายศพ ค่ะ
สิ่งลี้ลับที่เคยเกิดขึ้นคือประตูของรถตู้มันเคยเปิดเอง
และบางครั้งเขาได้ยินเสียงพูดคุยกันภายในรถด้วย
แต่รถมันไม่มีคนอยู่นะ

คือเป็นสิ่งที่เขาบูชาอยู่ในบ้านแหละ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งพระพุทธรูปเสียรพ่อแก่และกุมารทองเนี่ยนะคะ อ่า ค่ะ
ความเชื่อของเขานะคะฟังความเชื่อของเขาหน่อย
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยคุณสมศักดิ์เจ้าของบ้านคิดว่า
วิญญาณเหล่านี้ น่าจะเป็นวิญญาณที่มาเปิดเนี่ยนะคะ
เปิดตู้เย็นอาจจะหิว ตา
และเป็นวิญญาณที่อาจจะตามเขามาจากการปฏิบัติหน้าที่
ที่เป็นกู้ภัยมาก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าเดี๋ยววันพระจะไปทำบุญตักบาทให้
แล้วที่บ้านก็จะจัดชุดเส้นไหว้เพิ่มเติมอีกด้วย
และหลังจากนี้หลังจากไปทำบุญแล้ว
สิ่งที่เขาจะทำต่อไปคือวันที่สิบหกธันวาคม
ก็คือเอาบ้านเล็กที่ของตัวเองนี่แหละ

เพราะว่าตอนนี้ข่าวเย็นไทยรัฐอ่านข่าวบ้านเลขที่พี่ไปแล้ว
ในพื้นที่พี่เนี่ยคนอาจจะมาหาซื้อ

หมายถึงว่ามีบางคนไงเขาขายลอตเตอรี่ออนไลน์
สลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ก็เลยรีบจองไว้ก่อน

บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งแปด ค่ะอ่านเร็วๆ

คุณสุภาษาราเล่าให้ดิฉันฟังคุณก็เคยเจอ
เคยเจอที่บ้านค่ะคือตื่นขึ้นมาเอ้าทำไมตู้เย็นเปิด
เออทำไมคะยางพังยางเสื่อม

เออขอตั้งเสื้อใหม่หน่อย
คุณผู้ชมจากเรื่องที่คุณสุภาษาลาเล่า

มันก็เป็นเรื่องลี้ลับแล้วก็เป็นความเชื่อ
ส่วนบุคคลแต่ละคนก็คิดเห็นแตกต่างกันไปทีนี้